พูดถึงเรื่องโจรขโมยเรื่องมิจฉาชีพเนี่ยยังมีอีกเยอะอย่างกรณีนี้ค่ะขโมยมอเตอร์ไซค์

แต่ กรณีนี้นะคุณตำรวจเขาจับได้ด้วยคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันค่ะ
นี่เลยผู้ชายคนนี้ค่ะสวมเสื้อเชิ้ตแขนแขนยาวสีขาวพับแขนนะนะแล้วก็ใส่กางเกงยีนสีน้ำเงินรองเท้าแตะสีขาวลักษณะประมาณอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีเดินมานะคะเดินมาจากท้ายซอยแล้วก็กล้องวงจรปิดที่บริเวณร้านค้าแห่งหนึ่งในซอยเทศบาลสิบตำบลบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เขาจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนพอเดินมาท้ายซอย
นั่งอยู่ตรงข้างตึก แล้วก็เดินผ่านไปในซอยนั่นอีกแล้วก็มีคนสัญจรผ่านไปผ่านมา
อารมณ์เหมือนไม่ไปไหนมาไหนดูลาดเหล่า
แต่ว่าท้ายที่สุดค่ะภาพอีกทีนึงที่ตัดมาให้เห็นก็คือว่า
ผู้ชายคนเมื่อสักครู่ขับมอเตอร์ไซค์หนีหายไปแล้วค่ะ
ก็คาดการณ์ได้ว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมาดูลาดเหลาในซอยนี้สักพักหนึ่ง
แล้วพอฉวยโอกาสได้นะคะก็ขโมยมอเตอร์ไซคันนี้ไปหลังจากที่ตำรวจสภ.บึงสามพันได้รับ
เหตุนั้นก็ระดมกำลังออกติดตามในเส้นทางที่คนร้ายคิดว่าจะหลบหนีแล้วก็แจ้งวิทยุสื่อสารให้กับสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ใกล้เคียงได้ทราบด้วย ล่าสุดนะคะได้รับแจ้งจาก
ว่ามีบุคคลต้องสงสัยลักษณะรูปภัณฑ์สันธารตรงกับคนร้ายที่ก่อเหตุเลยล่ะค่ะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ในลักษณะที่ศูนย์หายไปเนี่ย
ตามที่ผู้เสียหายแจ้งเอาไว้เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสกัดจับตัวผู้ต้องสงสัย
แล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้พร้อมกับรถมอเตอร์ไซคันนี้แหละ

ผู้ก่อเหตุก็คือนายพัฒน์แสงสถานอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เขาก็ยอมรับแหละว่าเป็นคนขโมยรถคันนี้จริง
เหตุผลของเขาก็คือตกงานค่ะ

ก็เลยตระเวนขโมยรถมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่อำเภอบึงสามพัน
แล้วก็ขโมยมาได้สองคันขายไปแล้ว
แล้วขายราคาแปดร้อยบาท
อีกคันนึงขายราคาพันบาทคุณผู้ชม
ส่วนรถคันที่จับได้ล่าสุดนี่คือคันที่สี่แล้วนะ
ก่อเหตุแบบนี้มาสี่ครั้งติดแล้วครั้งที่สี่กำลังจะเอาไปขาย

ตำรวจก็เลยนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ณบริเวณที่ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็ไปทำแผนจุดที่ถูกตำรวจจับกลุ่ม
ก็หลังจากนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหา
รับโทษกันไปตามระเบียบนะคะ

ที่สามารถตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีจนได้
โอ้โหเล่นกวาดไปเนี่ยตั้งสี่คันแล้วใช่ไหม